ท่านผู้ชมครับวันนี้ครบหนึ่งปีเหตุการณ์ดาราสาวชื่อดังแตงโมนิดาตกเรือสปีดโบ๊ทนะครับ
เมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นก็ไปเจอร่างของเธอ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ค่ะ
อืมอีกสองวันต่อมานี่คือคลิปตอนที่ไปล่องเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยากับเพื่อนเพื่อน
ค่ะ ให้เพื่อนถ่ายคลิปแล้วก็เปิดเพลงที่เธอร้องเอาไว้นั่นแหละ ใช่ค่ะ

มันก็มีคำถามตามมามากมายเยอะแยะไปหมด ค่ะ
โดยเฉพาะหลังจากวันที่เจอร่างของคุณแตงโม บาดแผลร่องรอยต่าง
มันเกิดอะไรขึ้นเพื่อนที่ไปล่องเรือกันห้าคน
คุณปอคุณโรเบิร์ต คุณกระติกคุณแซนแล้วก็คุณจ๊อป ค่ะ
แล้วก็ตกลงไปพยายามวนหากันแล้วหาไม่เจอ
นี่ตอนที่นำเรือขึ้นฝั่งในคืนวันนั้นนะครับ ค่ะ
เที่ยงคืนกว่าแล้วก็ยังหาไม่เจอ
ผ่านมาหนึ่งปีก็ยังเป็นปริศนา
อืมคือคดีหลักหลักของคดีคุณแตงโมเนี่ย
มีทางคดีอาญากับการเรียกร้องค่าเสียหาย นะฮะ ค่ะ
คนที่อยู่บนเรือห้าคนบวกกับคนที่เป็นคนแนะนำช่วยเหลือทางคดีอีกคนนึงถูกแจ้งข้อหากันไป
สามคนหลักๆที่โดนแจ้งข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยคือคุณปอคุณโรเบิร์ตแล้วก็คุณแซน
ท่านผู้ชมดูบรรยากาศทางขวามือหน่อยนะครับนี่คือที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เป็นจุดใกล้เคียงกับจุดที่เจอร่างของคุณแตงโมนะฮะ
เมื่อยี่สิบหกกุมภาพันธ์ หลังจากที่ตกจากเรือไปเมื่อยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีหกห้า
วันนี้เขาก็มีผู้ที่นำดอกไม้นำภาพของคุณแตงโมมาวางแสดงความอาลัยกัน
แต่แฟนคลับคุณแตงโมเนี่ย นัดหมายกันจัดการรำลึกถึงการเสียชีวิตของคุณแตงโม
วันอาทิตย์ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ เขาจะนับวันที่เจอร่าง นี่นะฮะ ค่ะ
ซึ่งการแจ้งข่าวกันมาเนี่ย ผมเห็นมีข่าวบอกจะมีการเปิดภาพ
เพิ่มเติมที่จะคลี่คลายปริศนาการเสียชีวิตของคุณแตงโมได้ด้วยนะ
อันนี้ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งที่นนทบุรีนะฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนที่ศาลากวิทิตาระเบียงอาลัยคริสตจักรเมทอดิสรังสิต
และชาปนสถานที่ตะบนคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
จุดนี้เป็นสถานที่เก็บอัฐิของคุณแตงโมนะคะวันนี้ก็มีบรรดาเพื่อนเพื่อนน้องน้องเพื่อนสนิทอะค่ะ
มีคุณโมอามีนาคุณฮิปโปแล้วก็เพื่อนอีกประมาณหกเจ็ดคน
นำใจกันดอกไม้แล้วก็ตุ๊กตาม้ายูนิคอนสีขาว
มาวางไว้ที่หน้าที่เก็บอัฐิของคุณแตงโมแล้วก็บอกคุณแตงโมว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะมาหาใหม่นะคะ
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับ คุณแม่ของคุณแตงโมนะฮะ

สุริยุทธโยธินนะครับ วันนี้มาที่ไทยรัฐทีวี

ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ นี่นะฮะ อืม
คุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่า ทำบุญ ให้กับ ลูกสาวมา ได้ไป
อุทิศบุญให้กับลูกสาว
อันนี้คือในรายการนะเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงตอนสัมภาษณ์ก่อนนะครับ
แม่พูดถึงหนึ่งปีที่ลูกสาวจากไปบอกว่าแม่ ความจริง
แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคือวันนี้เนี่ยยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ย
แม่ได้รับแจ้งว่าแตงโมเนี่ยตกเรือ
แม่ก็ไปรอการค้นหาแถวท่าน้ำแถวท่าเรือ
วันนั้นยังมีความหวังว่าจะได้เจอหน้าลูก ผ่านมาหนึ่งปีถึงวันนี้ทุกอย่างมันกลายเป็นความว่างเปล่า
เคว้งคว้างในจิตใจ ซึ่งแม่เนี่ยเชื่อว่าลูกเนี่ยยังอยู่ด้วยกันตลอดไม่ได้ไปไหน
อันนี้ในความรู้สึกนะ ไม่ได้หมายถึงว่าไปเจอเจออะไรคุณแตงโมอะไรอย่างนั้นนะครับเอาลองฟังนะฮะ วันนี้เนี่ย
ก็น่าจะมีความสุขนะคะ อยากจะบอกว่าคิดถึงลูกมาก ๆ เลย คิดถึงลูกอยากให้ลูกมาหา
อยากกอดลูกอยากหอมลูกค่ะ เราเราจากกันไม่ได้ล่ำลากันเลย
แต่การพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของคดีต่าง
ความรู้สึกทั้งหมดสิ่งต่างที่ถาโถมเข้ามาในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
วันนี้คุยกันอย่างละเอียด อืม ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ ค่ะ
เดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์สี่ทุ่มสี่สิบท่านรอฟังต่อเลยนะฮะ ค่ะ
นี่นะครับเห็นตุ๊กตามีที่คุณแม่ถือมาไหม เออ
คุณแม่บอกว่านี่คือตุ๊กตาของน้องโม ของคุณแตงโม ของคุณแตงโม
ซึ่งคุณแม่หยิบมาจากเตียงนอนเป็นตัวแทนลูกสาวไปไหนพาไปด้วยตลอด
วันนี้ก็เลยพามาออกรายการด้วยค่ะนี่นะฮะผมคุยหลายเรื่องนะ
คดีอาญาเนี่ยที่มีการแจ้งข้อหากับหกจำเลยเนี่ยตอนนี้ศาลนัดนัดแรกนะฮะสองมีนาคม
ที่จะถึงนี้นะครับการเรียกร้องค่าเสียหายที่ยังไม่ใช่ทางแพ่งนะฮะ
แต่เป็นการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนชดเชยเยียวยา อันนี้ในมุมคดีอาญาถูกไหมคะ
ในมุมคดีอาญาถ้าจำเลยเขายอมชดใช้ตรงนี้ได้เนี่ยเมื่อคดีอาญาจบก็จะไม่ฟ้องแพ่ง
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเรียกเก้าล้านสองใช่ไหม ใช่ค่ะ
วันนี้คุณแม่บอกแม่ขออธิบายหน่อยเพราะพอมาออกเปิดปากกับภาคภูมิบอกเรียกเก้าล้าน
แล้วกลับไปไม่นานไปเรียกเพิ่มเป็นห้าสิบล้านแม่บอกไม่ใช่ความจริงเนี่ยเรียกห้าสิบล้านตั้งแต่ต้น
แต่มีคนยอมจ่ายแค่สองคนรวมกันในจำนวนเก้าล้านสองคือปอกับโรเบิร์ต
เลยต้องฟ้องเรียกเพิ่มกับอีกสี่คนที่เหลือ
ให้ครบห้าสิบล้าน ก็คือสี่สิบล้านแปดแสน
เดี๋ยวท่านฟังอย่างละเอียด หลังจบรายการไทยรัฐนิวโชว์ก็แล้วกัน
เพราะเมื่อบ่ายเนี่ยเปิดปากกับภาคภูมิบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงสิบห้าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะฮะ
แล้วหลังจบนิวโชว์จะมีอีกรอบนึงเนี่ยที่จะมารีรันเนี่ย ค่ะ
พอดูการออกอากาศสดไปตรงพวกนี้เนี่ยนะฮะ
แล้วคุณแม่พูดถึงเรื่องคนต่อว่าเรื่องโอ้ทำไมเรียกเงินอย่างนู้นอย่างนี้รักลูกบ้างหรือเปล่า
หลายคน มันเหมือนมีความรู้สึกย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์เรื่องการเสียชีวิตของคุณแตงโม

โพสต์ทวิตเตอร์เอาไว้นี่ฮะหลังจากที่ไทยรัฐออนไลน์ ได้นำส่วนหนึ่งของเนื้อหาของเปิดปากกับภาคภูมิไปโพสต์

คุณแกรนก็เนี่ยฮะข้อความคือบอก
คุณแม่พูดในรายการนะ ค่ะคุณแม่บอกว่า
ก็ต้องรับเงินมันเป็นสิทธิ์ของคุณแม่
ก็อธิบายให้ฟังหมดแล้ว
คุณแกรนเลยบอกจงบอกประโยคแรก

มันเป็นการตัดทอนประโยคมาแค่ท่อนเดียว

ยังไม่ได้ฟังบริบททั้งหมดเต็มว่า
ประโยคก่อนหน้าเรื่องราวก่อนหน้าหรือประโยคหลังจากนี้เนี่ย

เอาส่วนคุณเบิร์ตนะคะแฟนของคุณแตงโมวันนี้

เป็นภาพคุณแตงโมขี่คอคุณเบิร์ต

แล้วก็เขียนหัวใจสีขาวกับสีดำสองดวงอยู่ข้างกัน
แล้วก็แท็กไปที่ไอจีของคุณแตงโมด้วย
พร้อมกับรูปดอกกุหลาบสีแดง
ส่วนคุณแอนนาค่ะอีกหนึ่งเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนะคะ
ก็โพสต์ภาพที่ถ่ายกับคุณตังโมในช่วงเวลาต่าง

ถ้าย้อนเวลาได้จะให้ไม่มีวันที่ยี่สิบสี่กุมภา
หนึ่งปีที่ไม่มีโมแต่เธอยังอยู่ในใจเสมอ

จากโรงพยาบาลตำรวจ
ขออภัยปูเตอร์มีลูกแล้วนะ

เมเบิ้ลลูกแบมบี้ที่ไปหาเธอแล้ว
ของสะสมเธอยังอยู่ดีเหมือนเดิม
รถพยาบาลของเธอยังวิ่งช่วยคนทุกวัน
รักและคิดถึงเสมอ
ทีนี้หลายคนก็ไปจับจ้องว่า
แล้วห้าคนบนเรือที่ก็เป็น
เรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทของคุณโมได้ไหม อ๋อใช่ครับ

เพราะว่าเขาไปร่องเรือด้วยกันเนาะ
คนก็จับตาดูว่ามันมีความเคลื่อนไหวไหม
คุณกติกคุณแซนคุณปอคุณโรเบิร์ตคุณจ๊อป
ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรในวันครบรอบหนึ่งปี

แต่เมื่อวานคุณแซนให้สัมภาษณ์บอกว่าวันนี้จะชวนคุณกติกไปทำบุญให้คุณแตงโม
ก็จะไปโบสถ์คริสต์สักที่ใดที่หนึ่ง
แต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาว่าไปที่ไหนอย่างไรนะฮะในวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งคนที่วันนี้ไปแสดงการรำลึกถึงการเสียชีวิตของคุณแตงโมเช่นกัน
ก็คือคุณมงคลคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์ อดีตสสเต้ พี่เต้ ค่ะ
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยเพิ่งลาออกจากการเป็นสสนะฮะสสปาร์ตี้ลิสต์
แล้วก็เลยต้องเลื่อนลำดับขึ้นมาก็เป็นภรรยาคุณเต้เนี่ยได้ขึ้นมาเป็นสอสอแทน
ในช่วงก่อนหมดสมัยตรงนี้นะครับวันนี้คุณเต้ก็โพสต์ข้อความนะครับ
ลักษณะเหมือนยังคาใจเรื่องการเสียชีวิตของคุณแตงโมอยู่
ว่าใครฆ่าเธอหรือฉี่ตกเรือจมน้ำเอง กราบขวาเรือ กราบขวา
หักหรือบินกรามนะกรามขวาหักหรือบินหมายถึงฟันกราม
มีตะปูตัวยาวที่เท้าขวาหรือไม่ อ่านี่คุณเต้
โพสต์เอาไว้ เอ๊ะเขาหมายถึงกรามของคุณแตงโมหรือเขาหมาย
กราบเรือไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าที่กราบเรือด้านขวา
เหมือนมันก็มีรอยบิ่นนี่ใช่ไหม พี่เต้ คือบังเอิญตรงนี้ น่าจะ
สะกดมือลั่นนะคะมือพิมพ์ผิดนะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าพี่เต้
หมายถึงอันไหนกันแน่นะ แต่เดี๋ยวคุณมงคลกิจเขาจะไปทำ
พิธีรำลึกร่วมกับแฟนคลับของคุณแตงโมยี่สิบหก กุมภา
พันธ์นี้ที่สะพานท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่ง อืม อะอีก
หนึ่งคนค่ะที่ก็ยังไม่ได้มูฟออนจากคดีของคุณแตงโมเหมือนกัน
นะคะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ วันนี้ตำรวจยื่นฟ้องนาย
อัจฉริยะนะคะคดีหมินประมาทแพทย์นิติเวศจากกรณีที่นาย
ฉริยะเนี่ยแถลงข่าวเรื่องผลการผ่าพิสูจน์ร่างคุณแตง
โมที่โรงแรมนนทบุรีพาเลสวันที่เก้าพฤษภาคมปีที่แล้ว
ค่ะโดยมีการกล่าวหาว่าแพทย์นิติเวชจากโรงพยาบาล
ตำรวจเนี่ยสร้างหลักฐานเท็จเกี่ยวกับผลชนสูตรซึ่ง
อัจฉริยะเองเนี่ยก็บอกว่าคดีนี้ตัวเขาเนี่ยถูกยัด
ข้อหาก็ยืนยันว่าจะขอต่อสู้คดีถึงที่สุดนะคะ อืม
เรื่องนี้นะครับทางอายการจังหวัดนนทบุรีนะครับอายการดาว
นางสาวสุภาพรนิบวนิษฐ์ เปิดเผยว่าสำนวนคดีที่ตำรวจเป็นฝ่ายยื่นฟ้อง
อัจฉริยะในข้อหามินประมาทนั้นเป็นคดีที่มีมูลความผิดนะครับ
ซึ่งทางสำนักงานอายการเพิ่งได้รับสำนวนสั่งฟ้องมาเมื่อเช้า
จึงต้องมีการตรวจสอบสำนวนให้รอบครอบก่อนจะมีคำสั่งฟ้องดำเนินคดีต่อไป
เชื่อว่าบทสรุปของคดีอาจต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ความจริง
แต่ไม่ว่าอย่างไรทุกฝ่ายต้องน้อมรับคำตัดสินของศาล
เชื่อได้ว่าคดีนี้ไม่มีมวยล้มต้มคนดูคนทำผิดต้องชดใช้กรรม
ต่อความประมาทที่ทำให้เกิดความสูญเสียที่ไม่คาดฝัน
นี่ฮะหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องรอฟังทางชั้นศาลนั่นแหละเพราะว่าตอนนี้อยู่ในชั้นศาลแล้ว